ผมก็มีร้านอาหารสไตล์เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครในโลกใบนี้มา
โลกใบนี้เลยเหรอ ใช่ฮะให้คุณผู้ชมดู
เพราะว่าเป็นบรรยากาศของร้านที่แบบเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก
ความอบอุ่นความสุขความน่ารัก
และที่สำคัญคุณผู้บริหารงานของร้านแห่งนี้
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเป็นเด็กอนุบาลสาม
เอาจริงเดี๋ยวตามคุณชฎารัตน์โภค ธนวัฒน์จะสั่งงานกันยังไงนะ
ไปดูเลยนะผู้บริหารงานตัวจิ๋วนี้นะครับไปเลยครับ
ธรรมสวัสดีครับ
ร้านใบไม้แห่งความรัก
ยินดีต้อนรับค่ะ
มีอาหารอร่อยอร่อยรอคุณพ่อคุณแม่อยู่

นะคะเชิญด้านในได้เลย
เจื้อยเจ้าต้อนรับลูกค้าแบบสดใสยามเช้า
มาจากพนักงานตัวน้อยนักเรียนชั้นอนุบาลสาม
พนักงานของร้านใบไม้แห่งความรักค่ะ

ร้านอาหารความสุขพอเพียงตามรอยพ่อ
ทุนไม่สุรุยสุรายกำไรคือความสุข
ของศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตร
ภายใต้การดูแลของเสถียรธรรมสถานค่ะ

เด็กตัวเล็กอายุ ห้าถึงหก ขวบ สามสิบ กว่าคน

ตั้งแต่ยืนต้อนรับแขกจดเมนูอาหารทำอาหาร

สังเกตดูว่าเขาเนี่ยมีความพร้อม
ทั้งในเรื่องของด้านร่างกายด้านอารมณ์
ด้านจิตใจด้านสังคมแล้วก็ด้านสติปัญญาหรือเปล่า

ช่วงวัยก่อนเจ็ดปีนี้หรือเปล่า
โดยการที่เราก็ต้องนำร้านอาหารนี่แหละ

บางวันก็มีสลับหน้าที่กันบ้างค่ะ

แต่ละหน้าที่เด็กๆจะได้ฝึกทักษะที่ต่างกันออกไปค่ะ
ตอนแรกเป็นงานเงินเพราะว่าบวกเลขเก่ง

แต่หนูชอบเขียนเมนูเหมือนกัน
ชอบทั้งสองอย่างเลยมันสนุกดูสนุก
หนูชอบเขียนเมนูกับเสิร์ฟ
แต่ว่าเมื่อก่อนหนูเขียนหนู เสิร์ฟ
แล้วหนูตอนนี้หนูก็ชอบทั้งสองอย่าง
หนูก็เลยต้องเขียนเมนูค่ะ
เพราะว่าชอบเขียน

ก็เป็นเมนูที่เด็กๆคิดขึ้นมาเองค่ะ
มีทั้งขนมปังอบเนยแซนวิชทูน่า

ปังโรโฮวีต ชา กาแฟ และน้ำส้ม

น้องๆก็จะมารับออเดอร์ไปทันทีค่ะ
หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ

เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องๆเขามีวิธีการคิดเงินยังไงค่ะ
ถือเป็นการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ที่เป็นรูปธรรม
ซึ่งเด็กๆ จะได้ฝึกการคิดเงินและทอนเงินจริง ๆ ด้วยค่ะ
กว่าจะมาเป็นร้านใบไม้แห่งความรัก
ที่บริหารงานโดยนักเรียนชั้นอนุบาลสาม
น้องต้องฝึกฝนการทำหน้าที่ต่างๆเป็นเวลาสองสัปดาห์

คือกายภาวนา ฝึกการใช้ร่างกายและกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ภาวนาประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัย
สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
จิตภาวนามีเมตตากรุณาขยันหมั่นเพียน
และปัญญาภาวนา รู้จักการแก้ไขปัญหา
และให้อภัยเพื่อนร่วมงานค่ะ
ถ้าเราเห็นว่าเขาจะเปิดร้านอาหารของเขาเอง
ร้านอาหารของเขามาจากความสุขที่เป็นนักทดลอง
ที่เขาได้สร้างสุขที่ได้สร้างไม่ใช่สุขที่ได้เสพนะ

แต่สองสุขเนี้ยมันต้องมาจากทิฏฐิที่เห็นชอบ
ก่อนว่าเขาจะเป็นมนุษย์ที่แท้ไม่เป็นแค่เหยื่อ

สุขง่ายใช้น้อยเนี่ยคือสุขพอเพียง
หรือที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ร้านนี้จึงเป็นอีกหนึ่งบทสรุปการเรียนรู้วิถีชีวิตของเด็กๆ
ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาในรั้วอนุบาลค่ะ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ชั้นประถมศึกษา

มาได้ที่ศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรค่ะ

แต่ร้านนี้จะเปิดให้บริการเพียงปีละครั้งเท่านั้นนะคะ
โดยปีนี้เปิดถึงวันที่สองกุมภาพันธ์
ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้าค่ะ
มาแล้วรับรองว่าทั้งอิ่มท้องและอิ่มใจ
ไปกับความน่ารักของน้องๆแน่นอนค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ครับ วันพรุ่งนี้ค่อยมาอุดหนุนใหม่นะครับ โอ้ย เดี๋ยว

บ้านคุณด้วยนี่เนาะ ใกล้บ้านนิดเดียวเอง
วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตร

เปิดถึงวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์เด็กก่อนวัยเรียน
ว่าสิริพงศ์ธรรมนิมิตรนะคะวัชรพล

ไปได้เลยนะครับตอนนี้ถ้าดูเราเสร็จก็ไปรอได้เลยฮะ